คุณผู้ชมฮะอัปเดตเหตุการณ์ใหญ่กันนี้หน่อยนะฮะ
เพราะว่าเมื่อวานี้มีเหตุปล้นทองคุณ
แล้วก็อุกอาจมากเอาอาวุธสงครามมาเลยนะฮะ
แต่ว่าถูกเจ้าของร้านทองยิงกลับยิงสวนนะฮะ
แต่ว่ามันเป็นประเด็นตาดราม่าออกมานะครับ
นี่คุณผู้ชมฮะจังหวะของการบุกป้นทอง อ๋อ

สี่คนร้ายคุณ สวมชุดดำนะฮะอุกอาจนะฮะยิงกระจกประตูร้านทอง ค่ะ
แล้วก็บุกเข้ามาแบบนี้ถีบเข้ามาบุกเข้ามาแบบนี้

กำลังจะใช้ไอ้ที่ตัดเหล็กเนี่ยตัดตรงตู้ทองกำลังจะเจียเหล็กอยู่ฮะ
ปรากฏว่าเจ้าของร้าน เอาปืนออกมาด้วย ยิงสวนเลยคุณ ยิงสู้ นี่มาแล้วค่ะ โอ้โห
จนคนร้ายทั้งสี่ถอยร่น

แต่เห็นไหมมีคนร้ายคนหนึ่งพยายามสตาร์ทมอเตอร์ไซค์อยู่

ปรากฏว่าถูกยิงครับ

ประเด็นสำคัญก็คือหนึ่งความอุกอาจของโจรเหล่านี้

โจรเหล่านี้เคยมีประวัติโชคโชนในการป้นร้านทอง
ประเด็นอีกประเด็นที่เป็นดราม่า
เพราะว่าในโลกโซเชียลถกเถียงกันเรื่องที่ว่าเอ๊ะ
เจ้าของร้านที่เอาปืนมายิงใส่คนร้ายเนี่ย

เพราะคนร้ายวิ่งหนีกันอยู่แล้ว
คุณผู้ชมก็แล้วแต่เรื่องนี้
ต้องติดตามเป็นประเด็นไปนะครับ
คุณผู้ชมฮะเอาเรื่องนี้ก่อนละกันนะ
เรื่องที่เป็นคดีเดี๋ยวว่ากัน
เอาเรื่องที่เป็นประเด็นดราม่ากันก่อนนะครับ
ว่าคนร้ายบุกเข้ามาแต่ถูก
เจ้าของร้านยิงสวนไปขนาดนั้นนะฮะ
คือมีข้อถกเถียงกันจนกระทั่งทางด้านของทนายคุณ

โพสต์เฟซบุ๊กในเรื่องนี้
ว่าเจ้าของร้านทองทำเกินกว่าเหตุหรือไม่
โดยโพสต์เป็นภาพในจังหวะที่คนร้ายเนี่ย
เขาก็ยกปืนเล็งเข้ามาที่ร้านเหมือนกันนะคุณนะ

ว่าคนร้ายบางคนยังใช้อาวุธปืนยิงต่อสู้กับเจ้าของร้านทอง
แม้ว่าคนร้ายจะวิ่งหนีก็ตาม
นั่นแหละถือว่าเจ้าของร้านทองสามารถยิงป้องกันได้
สามารถยิงป้องกันได้นะครับ
คือประเด็นนี้ทางฝั่งทนายนะ

คนร้ายหนีไปแล้วถือว่าพยานอันตรายอันละเมิดต่อกฎหมาย
จริงมันสิ้นไปแล้วนะถ้าคนร้ายหนีไปแล้ว
เจ้าของร้านทองยิงคนร้ายตายตามกฎหมาย
จะต้องรับผิดชอบหรือไม่เพราะเหตุใด

ว่าการยิงคนร้ายที่กำลังหนีโดยคนร้ายไม่ได้ต่อสู้
จะอ้างป้องกันตัวไม่ได้

เพราะเหตุพยานอันตรายอันละเมิดต่อกฎหมาย

แม้แต่การอ้างป้องกันเกินกว่าเหตุ

แล้วทำไมคือแบบยังยิงอีกมันเกินกว่าเหตุเกินไปไหม
เขาวิ่งหนีไปแล้วเขาไม่ได้ต่อสู้อะไรเลย

แล้วเราจะถือว่าเป็นการป้องกันตัวได้หรือไม่

ไม่อาจจะอ้างว่าเป็นการป้องกันตัวได้
แต่ในท่อนสุดท้ายที่ทนายเกิดผล
โพสต์โพสต์แบบนี้ครับ

แต่ถ้าดูภาพเหตุการณ์ที่แท้จริงจนจบ
ลองดูว่าตอนที่เห็นคนร้ายที่วิ่งออกไป
มีคนร้ายคนหนึ่งกำลังเล็งปืนเข้ามาทางร้านทอง
เท่ากับเล็งปืนเข้ามาหาเจ้าของร้านทอง
โดยระบุว่าถ้ามีภาพชัดเจนขนาดนี้

นิ่งก็ได้เขาแชร์กันอยู่ในโซเชียลนะครับ

ถ้าเห็นชัดเจนว่าคนร้ายบางคน
ยังใช้อาวุธปืนยิงต่อสู้กับเจ้าของร้านทอง

ยิงต่อสู้กับเจ้าของร้านทอง
พยานอันตรายอันละเมิดต่อกฎหมายยังมีอยู่
เจ้าของร้านทองสามารถยิงป้องกันได้

ไม่เป็นการป้องกันเกินกว่าเหตุครับ

ภาพที่เราให้ทีมงานเตรียมไว้

ค่ะเพราะว่ามันจะมีจังหวะด้านนอกร้านไง
จังหวะที่ผู้ชายคนนี้วิ่งมา

ทนายก็ออกมาให้ข้อมูลแบบนี้

ยิงเขาจนล้มคว่ำแบบนี้

แต่บางคนก็บอกจะไปเห็นใจคนร้ายทำไม

บุกเข้ามาแบบอุกอาจขนาดไหน

คุณผู้ชมฮะความคืบหน้าในคดี

วันนี้ทางตำรวจลงพื้นที่

เพื่อไปตรวจสอบและเพื่อจะตอบคำถาม

ว่าเจ้าของร้านทองเป็นแชมป์ยิงปืนเลย
เป็นนักแม่นปืนได้ทงได้ถ้วยมาด้วย
คนร้ายสี่คนมาปล้นเนี่ยไม่ดูเลยเหรอนี่ดูเห็นไหม
ใช่แล้วปืนที่เขาใช้โอ้โหปืนหลักแสนนะ

ทีนี้วันนี้ตำรวจไปพบเจ้าของร้านทอง

เจ้าของร้านทองก็คือนายพิสิทธิ์ระพิษพันธ์อายุสี่สิบหกปีนะฮะ
เขายืนยันว่าผมเองมีเจตนาในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับ
โดยนัดแรกเป็นการยิงขู่
ผมยิงขึ้นหลังยิงขึ้นเพดานด้วยซ้ำคุณ

ต่อมาสังเกตเห็นว่าหนึ่งในคนร้ายเนี่ย
เล็งปืนเข้ามาจึงยิงสวนไป
โดยไม่ทราบว่าจะถูกคนร้ายหรือไม่
แต่หากตำรวจจะแจ้งข้อหาผมก็พร้อมที่จะเข้าชี้แจง
และขอบคุณชาวโซเชียลที่ให้กำลังใจด้วยนะครับ

ยว ใช่ ใช่ครับ ได้ยินเสียง มั่นใจว่าเป็นการเจีย

ผม ฝากฝากยังไงบ้างคะเพราะว่าหลายๆคนให้กำลังใจพี่เนาะ ก็ขอบคุณ มากๆเลยครับ

แล้วก็เดี๋ยวค่อย จะ ว่ากันอีกที
แล้วก็ระมัดระวังเต็มที่อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
ไม่อยากผมก็ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอยู่แล้ว
ไม่ว่ากับร้านผมหรือเกิดจากร้านอื่น

แล้วก็อยากให้ร้านทองทุกร้านนะครับ
จะ ปกป้องตัวเองให้เต็มที่

พลตำรวจตรีปกประพบบดีพิทักษ์
ก็ลงพื้นที่วันนี้เหมือนกันในช่วงเช้าเนี่ยนะครับ
ก็กล่าวถึงข้อสงสัยทางคดีว่าเจ้าของร้านทองจะมีความผิดหรือไม่
ว่าเป็นการป้องกันทรัพย์หรือว่าทำเกินกว่าเหตุนะครับ
ทางตำรวจบอกแบบนี้บอกว่าอยู่ระหว่างการสอบสวน
รวมถึงแรงจูงใจซึ่งเบื้องต้นทราบว่ากระสุนนัดแรก
ยิงขึ้นเพดานคุณผู้ชมคือตำรวจเขาไปตรวจสอบในร้านทองเลยนะ
ก็ไปดูร่องรอยวิถีกระสุนเหมือนกัน
กระสุนนัดแรกที่ทางเจ้าของร้านบอกว่าเป็นการยิงขู่
มันก็ขึ้นบนเพดานจริงคุณขึ้นบนฝ้าจริง
ส่วนนัดที่สองถึงนัดที่สี่จะยิงไปด้านหน้านะครับ
แล้วอีกอย่างมันต้องดูนอกจากวิถีกระสุนแล้ว

คุณผู้ชมฮะเพราะเครื่องกีดกั้นก็คือกระจกของร้าน
ก็จะพิสูจน์ได้ว่าเจ้าของร้านเนี่ย
โอ้โหเล็งตรงไปที่คนร้ายเลยหรือเปล่า
ไอ้เครื่องกีดกั้นมันขวางตาเหมือนกันนะครับ
และยังมีประเด็นที่ชาวโซเชียลพูดถึงกันมากก็คือ
ประเด็นเรื่องความแม่นในการยิงปืนของเจ้าของร้าน
ทีมข่าวก็ถามแล้วก็พูดคุยกับทางด้านของ
นายสนามยิงปืนมณฑนฐานบกที่ สามหนึ่งศูนย์ นะคุณนะ
พันตรีกิติเกิดผลนะครับในฐานะครูฝึก
เปิดเผยแบบนี้ว่านายพิสิทธิ์หรือเคนะฮะ
ได้มาอบรมในการใช้อาวุธปืนจริง
ที่สนามมธบสามหนึ่งศูนย์นี่แหละฮะ
มาพร้อมกับภรรยาเมื่อแปดปีก่อน
นี่คือแปลว่าทั้งสามีภรรยาเนี่ยเป็นนักแม่นปืนนะ
แล้วไม่ใช่แค่นั้นคุณไม่ใช่แค่เคยอบรม
คือเคยแข่งขันในรายการที่สนามแข่งเขาจัดเอาไว้
แล้วเป็นการแข่งระดับจังหวัดได้ถ้วยรางวัลด้วยนะคะ

สามีภรรยาคู่นี้ก็จะไปเพื่อซ้อมยิงปืนคุณคิดดู
แล้วพูดถึงประเด็นเรื่องไอ้ปืนเนี่ย

ก็มีปืนหลายกระบอกหลายชนิดนะ
แล้วถามว่าเขาเป็นคนยังไงถามครูฝึกนะ
ฝึกเขาก็บอกว่าก็เป็นคนที่ใจดีนะ
เป็นคนที่ใจเย็นด้วยเอาลองฟังหน่อยค่ะ

โจรเขาหันปากกระบอกปืนเหมือนจะยิงตอบโต้กลับมา

เขาต้องยิงสวนออกไปนะครับก็เลยไปโดน
ทีนี้การยิงของเขาสังเกตดูเขาไม่ได้ยกขึ้นเล็งยิงเลย
เขายิงต่ำๆคือยิงขู่เท่านั้น

ไม่เหลือระยะแค่สิบเมตรประมาณนะสิบเมตร

เพราะตำรวจต้องตามจับกลุ่มตัวใช่ไหมฮะ
คือเมื่อวานนี้มีโจรที่ถูกยิงบาดเจ็บ
ก็ถูกควบคุมตัวแล้วก็ส่งรักษาที่โรงพยาบาล
ถูกยิงเข้าที่กลางหลังแล้วก็อาการยังสาหัสอยู่นะครับ
ยังสาหัสนะเพราะว่าข่าวมันออกมา
ตอนแรกก็มีเสียชีวิตแล้วก็ยังไม่เสียชีวิต
ไม่เสียชีวิตนะสาหัสอยู่นะครับ
ส่วนอีกคนนึงก็ถูกจับได้
ทั้งสองคนเป็นชาวโม้งสัญชาติเมียนมา

ส่วนอีกสองคนที่หลบหนีเนี่ย
นู่นเป็นชาวฝั่งนู้นเลยผู้การจังหวัดบอก

เจ้าหน้าที่แกะรอยตามอย่างกระชั้นชิด
เฝ้าระวังการลักลอบหลบหนีข้ามประเทศไป
ยังประเทศเมียนมาประเทศต้นกำเนิดของเขานะครับ
ล่าสุดคุณผู้ชมฮะเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนี้เองนะครับ
ตำรวจสามารถคุมอีกหนึ่งคนร้ายได้นะฮะ

ขณะที่หลบซ่อนตัวอยู่ในป่า
หลังจากก่อเหตุนะครับ
โดยนายเตอร์เนี่ยนะฮะหลังจากถูกจับแล้วนะครับ

ก็ถูกนำตัวไปทำแผนที่ร้านทองนะ

นายเตอร์นั่งซ้อนรถจักรยานยนต์คันที่สอง
มาในที่เกิดเหตุมาที่หน้าร้านทอง
แล้วก็ผู้สิทธิ์ข่าวได้พยายามสอบถามนายเตอร์

และใครเป็นคนใช้อาวุธปืนยิงใส่ร้านทอง
แต่นายเตอร์ไม่ตอบคำถามใดนะครับ

พี่ระวัง
เต๋อเป็นคนยิงไหม เต๋อเป็นคนยิงไหม

เตอร์ก็เงียบนะคะไม่ได้ตอบคำถามอะไรนะคะ อืมนะครับ
คุณผู้ชมฮะสรุปแล้วตอนนี้จับสาม

แต่ว่าเหตุการณ์นี้นักข่าวก็ถามทางผู้การ
ผู้การจะยังปล่อยให้มันเกิดเหตุการณ์อีกหรือเปล่า
เพราะว่าแก๊งโจรแก๊งนี้ถือว่าเป็นแก๊งใหญ่แก๊งอุกอาจนะ
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์เคยก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดตากนี้แล้ว
ได้ทองน้ำหนักไปถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท เออ ใช่ แล้วก็หนีไปได้ไงมีการหนีไปแล้วก็ข้ามฝั่งไปประเทศเพื่อนบ้าน แต่เอ๊ะเออและ ครั้งนี้ตอนที่มาก่อเหตุนะมัน อุกอาจจริงๆตอนบุกเข้ามาในร้านเนี่ยยังกันในหนังนะคุณ ไม่เก่ ค่ะใช
กลัวอะไรเลยนะฮะ ก็คุณคิดดูสิมาถึงปุ๊บยิงแล้วก็แบบเอาเท้าถีบกระจก
แล้วก็เข้ามามาก่อเหตุเอาที่เจียจะมาตัดตู้ทองอะค่ะ